ช่วงนี้ยังคงมีควันหลงเมื่อวานมาฝากอยู่
คือหลายคนก็ถือเอาเลิกวันแห่งความรัก สิบสี่ กุมภาพันธ์

แห่กันไปเกี่ยวก้อยกันไปจดทะเบียนสมรสกันใช่ไหมคะ
ที่เขตชื่อที่เป็นมงคลโดยเฉพาะเขตบางรัก

บางรักก็คือเป็นเขตดีแหละเพราะว่าชื่อมันเกี่ยวข้องกับความรักนะครับ

พื้นที่ในอาคารกศธโทรคมนาคมวันวาเลนไทยเมื่อวานนี้นะคะ
อบอวนไปด้วยความรักตลอดทั้งวันเลยนะคะ
คู่รักหกร้อยสามสิบสามคู่จากหลากหลายจังหวัดทั่วประเทศ
เขาเดินทางมาจดทะเบียนสมรสที่สำนักงานเขตบางรัก

โดยคู่รักที่ได้ทะเบียนสมรสทองคำมูลค่า สองหมื่น บาทเป็นคู่แรกก็คือ
ตำรวจโทชิดสนุพงศ์นินสุวรรณ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสอนอทุ่งมหาเมฆ
และนางสาวสุพรรษาปรีดา
ซึ่งลงทะเบียนผ่านออนไลน์ล่วงหน้า
ก่อนที่จะเดินทางมาจากจังหวัดฉะเชิงเซาตั้งแต่หกโมงเช้าเลยค่ะ
ก็เป็นหลักฐานอย่างหนึ่งที่ที่บ่งบอกว่าเราเราได้เราได้อยู่ด้วยกันแล้วได้ใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน โอ้นี่ไงก็ตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนะคะ
ซึ่งตลอดทั้งวันเนี่ยก็จะมีสีสันคู่รักที่หลากหลายเลย
มีรายงานบางส่วนนะบอกว่าบางคนมาจองคิวตั้งแต่คืนวันพุธเลยคุณ
แล้วก็เริ่มทยอยมาต่อแถวกันตั้งแต่ตีสามนะคะ
นี่ยิ่งกว่าจองหัวอีกนะเออมารอกันข้ามคืนเลยนะคะ
โดยคู่รักที่อายุมากที่สุดเป็นคู่วัยหกสิบห้าปี
ส่วนคู่รักที่อายุน้อยที่สุดเป็นคู่วัยยี่สิบสามปีค่ะ
ซึ่งทั้งสองคู่เขาก็บอกว่าอายุมันเป็นเพียงแค่ตัวเลขจริงนะ
ระยะเวลาในการสมรส ถ้าหากพร้อมที่จะดูแลซึ่งกันและกันซื่อสัตย์ต่อกันแล้วเนี่ย
ระยะเวลามันไม่เกี่ยวหรอกถ้าเรารู้สึกว่ามันใช่
รู้สึกว่าอยากจะอยู่กับคนนี้ไปตลอดอยากจะดูแลกันไปตลอด
ระยะเวลามันก็เป็นเรื่องของตัวเลขอีกเหมือนกัน
รวมถึงมีคู่รักต่างสัญชาติต่างภาษาที่รู้จักกันผ่านเฟซบุ๊ก
ก็มองว่าระยะทางหรือโซเชียลก็ไม่ใช่อุปสรรคของความรักเช่นเดียวกันนะคะ
เอ่อผมรักคุณมากนาริเดช yeah yeah ก็ รักเขาเหมือนกัน โอ้โห โชว์หวานขนาดนี้ อย่าลืมเก็บภาพนี้ไว้นะฮะ จูบกันออกสื่อทีเดียว เออจ้า
ใช่ค่ะเอานอกจากการจดทะเบียนสมรสแล้วที่อาคารกศธโทรคมนาคมนะคะ
เขามีการจำลองพิธีแห่ขันหมากแล้วก็พิธีหลังน้ำพระพุทธมนต์ให้กับคู่บ่าวสาวด้วย
นิมนต์พระมาให้ศีลให้พรกับคู่สมรส
ใหม่กันเรียกว่าได้ครบเลยทั้งพิธีทางพุทธแล้วก็เป็นการจดทะเบียน ตามกฎหมายด้วย